แต่ก็ไปเจอเรื่องของสภาพฝนถนนก็ลื่น
สุดท้ายเสียหลักรถไปฟาดกับเสาไฟ

แต่เหตุการณ์นี้รอดปาฏิหาริย์ โอ้โหคนก็บอกว่าเอ้ยห้อยพระอะไรนะครับดูสภาพรถสิคุณ โอ้โ ห คือ ฟาดรถจะหักไปสองท่อนอยู่แล้วอะ อืม คือดูสิมันเหมือนกับ ฉีกแล้วก็ หักตรงกลางครึ่งคันแบบ นี้นะคะ เออ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่แหละเข้าต่อเนื่องเนี่ยฮะตีสองที่ผ่านมาเนี่ยครับตำรวจสภขลุงที่จันทบุรีเนาะก็รับแจ้งเหตุการณ์นี้รถกระบะคันนี้ไปฟาดอยู่แบบนี้โอ้โหพอไปถึง
สภาพอุ้ยคนขับเป็นยังไงบ้างนะฮะรถกระบะคันนี้ไปชนเสาไฟริมถนนสายสุขุมวิทขาเข้าจันทบุรีในพื้นที่หมู่หนึ่งนะฮะตำบลเกวียนหักอำเภอขลุง
ก็เลยต้องประสานมูลนิธิกู้ชีพของขลุงเข้าไปช่วยเหลือก่อนนะครับ
ก็เป็นกระบะมิซูบิชิสีขาวแบบนี้นะฮะโอ้โหสภาพรถพังยับเยินนะแต่ขอให้ทะเบียนก่อนละกันนะ
ถามว่าทำไมต้องให้เพราะว่าเขาบอกว่าแหมคนขับโชคดีเหลือเกินทะเบียนอาจจะนำโชคมาให้คนที่ดูข่าวของเราอยู่ก็ได้นะครับ
ทีนี้เนี่ยสภาพของรถคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะฮะพังยับเยินไอ้โครงเหล็กที่เขาขึ้นมาตรงกระบะมันก็พังเหมือนกันนะครับ
ฟาดกับเสาไฟเกือบจะหักสองท่อนแบบนี้
ประเด็นคือเสาไฟเนี่ยก็เสียหายไปด้วยนะครับ
แต่สิ่งที่มันทำให้หลายคนแหม่มันเป็นเรื่องบังเอิญหรืออย่างไร
ทำไมคะเพราะว่าใกล้ตรงนี้เขามีสารพระภูมิอยู่ริมทาง
อยู่ตรงนี้พอดีนี่เห็นไหม
เข้าไปอ้าวมีสารพอดีค่ะแล้วสารเนี่ยถูกถังน้ำแข็งจากท้ายรถเนี่ย
กระเด็นไปตกใส่สารด้วยแล้วตัวที่เป็นสารข้างบนเนี่ย
ล้มหักลงไปข้างล่างเหลือแต่แท่นอยู่นะครับ
ล่วงลงไปกระเด็นกระดอนไปแต่สิ่งที่มันอึ้งไปกว่านั้น
เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมใต้ฐานมีจอมปลวกอยู่
อ้าวมีทั้งศาลมีทั้งจอมปลวก แล้วประเด็นคือรถไปชนขนาดนั้น ค่ะ
แต่รอดปฏิหาร เอออะไรมันจะเยอะแยะเกี่ยวพันกันไปหมดเลย อะไรมันจะเยอะแยะ
คนขับคือใครนางสาวพาวินีนามสกุลดีชั่วกัน
นะฮะอายุสามสิบปีบาดเจ็บเขาบอกว่าตรงแก้ม อ่าใต้ตาซ้ายเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อยตอนกระแทกแต่ว่าเขารู้สึกตัวดีแล้วเขาก็สามารถถามตอบได้นะครับ
ก็เลยต้องไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลแล้วก็ไปดูข้าวดูของเก็บออกมาแบบนี้
แต่แหม่ตาไวผู้สื่อข่าวของเราตาไวไปเห็นอะไรแว๊บ
มีป้ายเขียนว่าจักรพรรดิโลละ๑๕๐บาท
อลินจี้ชัวร์ ใช่ไหม
แล้วไปตกอยู่ข้างสารพระภูมิ อีกป้ายหนึ่งจักรพรรดิแปดสิบ เออ เอา
มีสองเลขเออเอาอันนี้แปดสิบ
แค่ราคาผลไม้เนี่ยโลละแปดสิบโลละร้อยห้าสิบคุณก็จะตีเป็นเลขเหรอ?
ก็มันเหมาะเจาะทั้งสารเอ่ยทั้งจอมปลวกเอ่ยอะไรเอ่ยคุณ
คนก็สงสัยเอ๊ะตอนแรกที่ถ้าเกิดว่าคุณน้ำแข็งไม่ได้บอกเอ๊ะจักรพรรดิคืออะไร
แต่มันคือเขาเรียกว่าผลไม้
ไม่พอพอมีคำว่าโลละแปดโลละร้อยห้าสิบเมื่อกี้พอเห็นโลละปุ๊บอะมันก็จะเข้าใจละ ลิ้นจี่
ลิ้นจี่จักรพรรดิโลละแปดสิบกับโลละร้อยนะครับ
เอาสุดท้ายเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันอาจจะเกิดจากเรื่องของฟ้าฝน
อาจจะเกิดจากเรื่องของการขับรถโดยประมาทหรืออย่างไร
แต่ว่าสุดท้ายคนขับรถรอดอย่างปฏิหารทุกคนก็เลยเอ๊ะทั้งทะเบียนรถนะ
นะทั้งจักรพรรดิแปดสิบจักรพรรดิหนึ่งร้อยห้าสิบเอาว่ากันไป
เพราะอะไรก็วันพรุ่งนี้แล้วเนอะวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็เอามาฝากเป็นน้ำจิ้มให้ก่อนในข่าวแรกวันนี้นะ ค่ะ
ข่าวอุบัติเหตุยังไงให้เกี่ยวข้องกับตัวเลขก็อย่างนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม